กีฬาในช่วงเย็นมาติดตามข่าวการสัญหากุญสือ
กุญสือต่างชาติตอนนี้ก็มียื่นโปรไฟล์มาเหมือนกันนะครับ
ก็คือเงื่อนไขที่เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้ว
ก็คือต้องมีโปรไลเซ็นต์
แล้วก็ต้องมีประสบการณ์ในการคุมทีมในระดับที่ดีกว่า
ใช่เพราะว่าถ้าคุณจะเอาคนไทยอะ
ที่เรียนจบโปรไลเซ็นต์เนี่ยมันก็มีรุ่นรุ่นหนึ่งนะที่
ที่เรียนรุ่นแรกของสมาคมจัดนะครับ
พี่ซิโก้ก็รุ่นนั้นเหมือนกันโค้ชด้วงวรุษเหมือนกัน

เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เผยว่า
ก็สามารถยื่นโปรไฟล์เข้ามาให้ได้พิจารณาได้

สามารถอยู่ในกติกาที่ทางสมาคมฟุตบอล
วางไว้ก็พร้อมที่จะรับมาพิจารณาครับ
ถ้าเกิดจากที่คุณชนะบอกแบบนี้นี่อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะ
คือเหมือนกับว่าอยากทำก็มาสมัครสิมันยากอะ
แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าชอบใครจีบเลยดีกว่า

ยังให้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ประสบการณ์ในประเทศไทยมันก็ล้นอะ
และที่สำคัญก็ทำงานกับนักเตะไทยมาหลายต่อหลายคนในชุดปัจจุบันด้วย
ดังนั้นอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาคุมทีมชุดนี้ก็ตาม
ในมุมมองผมก็คือคุณต้องให้เวลาในการเก็บตัวของกับเขาช่วงโค้งสุดท้ายให้เยอะกว่าเดิม

ไม่ใช่ว่าคุณให้เวลาเขาในการมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง
ชาติที่มาอุ่นเครื่องก็อาจจะยังไม่ดีร้อยเปอร์เซ็น
และนักเตะของเราเองเนี่ยช่วงนี้อุ่นเครื่องก็เป็นนักเตะที่ไม่ใช่ชุดที่จะเอาไปใช้แข่งขันจริงอีก
เพราะว่าตัวหลักจากสโมสรเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยมา
นั้นเนี่ยทำยังไงที่จะขอความร่วมมือให้เอาตัวหลักกับสโมสรมาเก็บตัวในช่วงอุ่นเครื่องให้ได้
รวมถึงช่วงโค้งสุดท้ายไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาถึงปุ๊บบินไปมีเวลา สองสาม วันอันนี้ทำยาก
นี่เรื่องเป็นเรื่องปัญหาที่คาราคาซังมานาน
ถูกต้องครับ ก็ต้องรีบแก้ไขกันนะครับเดี๋ยวจะได้ติดตามกันนะครับในช่วงเดือนตุลาคมว่าใครจะมาเป็น
ยังพอมีเวลานะครับมีนาเรามีโทรเมนต์นั่นก็คือในรอบคัดเลือกของชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งก็จะเป็นการคัดทีมไปเล่นในโอลิมปิกรอบสุดท้ายที่ญี่ปุ่นนะครับ